ส่วนเหตุการณ์นี้ที่สงขลาค่ะเป็นคดีน่าจะเป็นฆาตกรรมสะเทือนขวัญ
พูดแบบนี้ก็น่าจะได้นะคะครับคือเจ้าหน้าที่เนี่ยไปพบหลุมอยู่หลุมหนึ่ง
เหมือนกับกลบอะไรเอาไว้แล้วมันดูหลุมใหม่มากอืม
ขุดลงไปได้นิดนึงเจอศพค่ะเจอศพผู้ชายคนนึงอยู่ในหลุมตรงนี้
และสภาพศพก็คือถูกมัดมือมัดเท้าเอาผ้าปิดปากแล้วก็มีร่องรอยการถูกทำร้าย
แล้วก็พื้นที่บริเวณแถวนั้นน่ะมันก็มีร่องรอยเหมือนกับมีการทำร้ายร่างกายกันด้วย
นี่ค่ะแล้วผู้ชายคนนี้ถูกฆ่าอย่างโหดเยี่ยมแบบนี้สาเหตุเกิดจากอะไร
เดี๋ยวลองมาดูกันหน่อยนะคะตำรวจสพทุ่งลุงไปตรวจสอบค่ะ
ตรงนี้เป็นลักษณะของป่าละเมาะอยู่หลังสนามก๊อฟในพื้นที่หมู่ สิบเอ็ด
บ้านคลองปอมตำบลบ้านพรุอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
อย่างที่บอกอะค่ะว่ามันเป็นหลุมเหมือนแบบหลุมใหม่ๆเลยพอขุดลงไปได้สักห้าสิบเซน
เจอศพผู้ชายนอนหงายใส่กางเกงวอร์มขาสั้นสีฟ้าใส่เสื้อสีส้ม
มือเนี่ยค่ะถูกไพร่หลังอยู่ แล้วก็ถูกมัดนะคะ ครับ
เท้าก็ถูกมัดเอาไว้ แล้วมีผ้าสีแดงมัดปากเอาไว้อีก
มีกระเป๋าสะพายสีดำอยู่ที่คอค่ะ ที่หัวฝั่งขวาถูกทุบด้วยของแข็งกระโหลกยุบไปเลย
นี่ค่ะคือผู้เสียชีวิตตามภาพที่ขึ้นอยู่หน้าจอเมื่อสักครู่นี้นะคะ
นายหมัดดนบินสันอายุสี่สิบปีเขาเป็นลูกจ้างของบริษัทรับเหมา
ตัดกิ่งไม้ของการไฟฟ้าที่อำเภอนาม่อม
คือนายหมัดดนเนี่ยเขาหายตัวไปตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวาน
แล้วสุดท้ายดูสิคะถูกพบเป็นศพมาฝังเอาไว้แบบนี้
แล้วอย่างที่บอกคุณผู้ชมว่ามันมีร่องรอยการต่อสู้ด้วยค่ะ
จุดแถวตรงนั้นน่ะนะคะมีผ้ายางรองพื้นมีเปรย์ผูกกับต้นไม้
มีขวดน้ำที่ยังดูใหม่ใหม่อยู่มีกระสอบปุ๋ยเปื้อนคราบเลือด
มีท่อนไม้ที่คาดว่าใช้เป็นที่ขุดหลุมฝังศพ
ห่างออกไปสามร้อยเมตรมีรถจักรยานยนต์ของผู้ตาย
ถูกทิ้งจมอยู่ในสระน้ำค่ะครับคำถามคือมันเกิดอะไรขึ้น
กับนายหมัดดนวัยสี่สิบคนนี้นี่คือรถจักรยานยนต์ของเขา
ที่ถูกทิ้งเอาไว้ในน้ำค่ะก็ต้องไปลากขึ้นมาจากน้ำ
น้องชายของผู้ตายบอกว่าคือพี่ชายเนี่ยก็จะออกไปหาผักหาปลา
แถวนี้เป็นประจำก็จะเอาไปให้ภรรยาไปขาย
ช่วงเย็นเมื่อวานก็ออกมาหาผักหาปลาเหมือนกับทุกครั้ง
แต่สุดท้ายหายตัวไปติดต่อไม่ได้ก็ออกตามหาหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
ตอนเช้ามาหาอีกรอบหนึ่งทีนี้แหละมันเจอร่องรอยการต่อสู้
มันเจอหลุมที่แบบเหมือนเพิ่งฝังกลบใหม่ครับผม
ก็เลยเชื่อว่านี่คือเหตุฆาตกรรมแบบโหดเยี่ยมอะค่ะ
น้องชายของผู้เสียชีวิตบอกว่าเอาจริงนะไม่รู้เลยว่าคนร้ายคือใคร
ไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรด้วยซ้ำ
เพราะพี่ชายไม่เคยมีเรื่องมีราวอะไรกับใครจริงๆค่ะ จะไปตั้งแต่สี่โมง ก็ติดต่อไม่ได้เลยโทรศัพท์ปิดเครื่อง รู้สึกแกมีปัญหาใครไหมครับ ไม่มีนะเพราะว่าแก ทำงานเรื่องงานก็เนี่ยมาหาผักหาปลาเนี่ย
มาเห็นรองเท้าของกลางใช่แล้วว่าเป็นของแกก็คือ
น้าชายของผู้เสียชีวิตค่ะในเลาะเหมละ
บอกว่าหลานชายเป็นคนดีจริงนะคะ

ไม่เคยบอกญาติเลยไม่เคยพูดกับญาติว่ามีปัญหาอะไรกับใครจริง
กลับจากทำงานก็มาตกปลาหาปลา
เป็นคนรูปร่างใหญ่แข็งแรงด้วยนะ
ก็เลยคาดว่าคนร้ายน่าจะมีไม่ต่ำกว่าสามคน
เพราะว่าถ้าตัวต่อตัวเนี่ยน้าบอกว่าเอาไม่อยู่นะ
เพราะว่าหลานชายผู้เสียชีวิตคนนี้เขาตัวใหญ่
นี่คือหน้าตาของผู้เสียชีวิตภาพขวามือนะคะ
ครับ
คุยกันเป็นกันเองเนี่ยสนุกมันคนรื่นเริงนะ
เขาได้บ่นไหมครับว่าเขามีคู่อะไร
ไม่มีเลยนะ ไม่มีไม่มี ครับครับ

ไม่มีที่ว่าทะเลาะกับคนนู้นคนนี้ไม่มีนะ
หลังทราบข่าวครับเรามีความรู้สึกยังไง
ผมก็อึ้งไปเลยผม ช็อกไปเลยไม่ไม่นึก

ไม่แน่ใจใช่ไหม
แน่ใจแต่ว่าเห็นว่าดูแล้ว
คือถ้าถ้าถ้าจะทำร้ายเขานะ ผู้ต้องหาเนี่ยไม่ต่ำกว่าสามหรือสี่
เพราะว่าถ้าคนต่อคนนี้เอามันไม่อยู่

ร่างใหญ่ แล้วก็ย่างร่างใหญ่คนทำงาน ทำงานแบบคนแข็งแกร่งนะครับ
คือแบบว่าถ้าตัวต่อตัวนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลย

ตำรวจสพทุ่งลุงก็มีการประชุมวางแผน

สั่งการให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่หาเบาะแส
คาดว่ากลุ่มผู้ต้องสงสัยน่าจะเป็นฝีมือของแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมา
ที่ว่าหลบหนีเข้าเมืองมาแล้วก็ซ่อนตัวอยู่แถวนี้หรือเปล่า
เหมือนกับระหว่างรอเดินทางไปประเทศที่๓
แล้วนายหมัดดนผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์ไปออกหาปลาแถวนั้นแล้วบังเอิญไปเจอ
ก็เลยกลายเป็นว่าถูกกลุ่มแรงงานเหล่านั้นน่ะรุมทำร้ายจนเสียชีวิตเหมือนกับฆ่าปิดปากอะพี่อุ๋ย คาด ครับ
คาดการณ์ว่าจะเป็นแบบนั้นเหมือนกับกลัวว่าจะไปแจ้งเจ้าหน้าที่หรืออะไร

ตำรวจก็เลยประสานไปที่หน่วยงานด้านความมั่นคงตามแนวชายแดนไทยมาเลเซีย
เพื่อติดตามความเคลื่อนไหวของกลุ่มแรงงานต่างด้าวกลุ่มนี้ด้วยค่ะ